ถึงขั้นที่บอกนางไหนบอกปิดวาจาทำไมมาทำนายนู่นทำนายนี่
มีกระทั่งไปพูดถึงว่าคนหน้าขาว

เออแล้วบทสรุปตอนหลังสบู่น้ำมนต์
คือปรากฏพี่ศรีศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยเนี่ย
เขาเปิดเผยถึงกรณีที่พิสุนีขายสบู่น้ำมนต์ว่า
สมาคมเนี่ยสมาคมของเขาคือสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยเนี่ยนะฮะ

ทำเรื่องไปที่สำนักงานพุทธศาสนาแล้ว

สิบเอ็ดนะจ๊ะจริงๆการเกิดสบู่น้ำมนต์ของหลวงพี่นะ
โยมโน้ตอุดมเคยเอาไปพูดในเดี่ยวสิบเอ็ดนะจ๊ะ
หลวงพี่พยายามทำให้เพื่อที่
สำหรับทุกคนที่มีปัญหาในเรื่องของการ เอ่อดวงตก
ใครที่โดนของนะคะ
ใครที่เคยทำแท้งทำอะไรนู่นนี่นั่นแล้วปวดบ่าปวดไหล่

คือสบู่ใช้ปุ๊บคนไหนดวงตกคนไหนอะไรบางทีเราก็ต้อง
จะได้ไม่โดนทัวร์ลงดวงจะได้ไม่ตก มันบ้าปะล่ะ
ถูกไหมมันมีซะเมื่อไหร่ล่ะอย่าหาว่าฉันบาปนะ
ยายปายฉันก็รู้จักกับเธอเพราะเธอก็มาออกรายการ
ฉันบ่อยแต่หมายถึงว่า บางทีมัน มันมีเหรอ
ดวงตกสบู่ที่แบบว่ากันผีปวด ผีเกาะ สบู่ใช้หน้าขาวฉันยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลย
ก็คือใช้แล้วจะให้ทุกอย่างหายไปสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหม
เขาว่ากันอย่างนั้นสรรพคุณเนี่ยสามารถชำระล้างอวิชชาต่างเสริมโชคเสริมรับ
หนุนดวงชะตาซึ่งการกระทำดังกล่าวต้องพูดคำนึงว่ามันเป็นการแสวงหาผลประโยชน์จากความเชื่อของผู้คน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมอันนี้ ส่วนตัวนะรู้จักด้วยนะ ก็จริง ก็จริง
เคดูดวงฉันว่าเขาดูแม่น เขาเป็นคนดูดวงแม่น ทักอะไรอะเขาทักแม่นแต่สบู่ ไม่เชื่อ ค่ะ อ่า
ส่วนตัวนะพิธีกรกฎข้อที่หนึ่งห้ามออกความคิดเห็นแต่จะออกว่าไม่เชื่อ
รวมถึงอาจเข้าข่าย ฝ่าฝืนศีลข้อที่สามร้อยสิบเอ็ดของภิกษุณีในข้อสี่สิบหกและข้อสี่สิบเจ็ดและข้อสี่สิบ
ด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจึงนำความพร้อมพยานหลักฐานเนี่ย
ส่งหนังสือร้องเรียนไปยังเถระสมาคมสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ
แต่รู้สึกว่าเขาไปบวชที่นู่นไม่รู้จะทำอะไรเขาได้หรือเปล่าเนาะ
เอาจริงอันนี้ต้องพูดว่าสิ่งเหล่านี้มัน มันเหมือนเข้าข่ายที่แบบว่าโดน negative

เขาก็ถามว่ามันขายของได้จริงเหรอ

คือรับเงินทองสี่เกียรติซื้อขายด้วยเงินทอง

เพราะสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดนี่ไหม ใช่ไหม
คือรับเงินทอง๔๗คือซื้อขายด้วยเงินทอง
คือซื้อขายโดยใช้ของแรก
เขาบอกฝ่าฝืนพระธรรมวินัยอะ
หากเพิกเฉยเนี่ยอาจจะเข้าข่ายผิด

ก็ต้องไปดูว่าหมอปลาหมอปลายเขาไม่ได้บวชที่เมืองไทยไง
ก็ไม่รู้ว่าที่นู่นเขามองยังไง
แต่ว่าเออก็เอาจริงคือถ้ามันมีกฎ

เขาเรียกว่าอะไรอะเราจะต้องนับถือจะต้องถือศีล

เพราะมันนานาจิตตังจริงนะบางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่ออันนี้

แต่ถ้ามันมีข้อบังคับที่คุณในฐานะที่คุณเป็นสมณะ
คุณต้องปฏิบัติตามแล้วคุณไม่ปฏิบัติตาม

มันมีกฎ ของมันอยู่เนาะ อืม ค่ะ อืมใช่ ค่ะ อืม ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา